มาติดตามข่าวกันต่อเรื่องของการปรับปรุงอาคารบอมเบเบอร์มา
เขาบอกโอ้โหรายละเอียดเยอะจริง
ใช่ค่ะเพราะว่ารายละเอียดมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็มีการเอาเสาเอ่ย
เอาไม้เก่าของเดิมออกมาตรวจนับก่อน
แล้วก็เตรียมที่จะวางแปลนบ้านให้กลับมาเป็นบ้านบอมเบเบอร์มา
ที่เป็นคุณค่าของชาวแพร่เนี่ยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานเจ้าหน้าที่กรมศิลป์แล้วก็กรมป่าไม้
เขาก็เอาไม้เสาต้นเดิมเอาไม้เก่ามาวางมานับดูซิ
ว่ามันเหลือกี่ชิ้นขาดหายไปไหม
จะได้วางแผนซ่อมแซมเอาไม้จากเรือนเก่ามาเสริมด้วย
ซึ่งหัวหน้าชุดคณะทำงานสำรวจออกแบบอนุรักษ์อาคารบอมเบเบอร์มา

บอกว่าพอเกลี่ยหน้าดินที่บริเวณหน้าพื้นบ้านออกหมดแล้ว
เขาจะวัดพิกัดวัดความกว้างความยาวของตัวบ้าน

ถ้าเกิดว่าเริ่มจากเริ่มต้นจากเสาหลักสี่สิบต้นก่อน
แล้วถึงจะวางแปลนชั้นล่างได้
หลังจากนั้นถึงจะวางแปลนชั้นบน

เพราะว่าไม่มีแบบจริงของตัวอาคารอยู่

ก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ๊ะตำแหน่งของเสาแต่ละต้นเนี่ย

ถ้าเกิดชาวแพร่ใครมีภาพถ่ายเก่าแก่ของบ้านหลังนี้
ทุกมุมเลยนะเอามาได้เลย
จะได้เอาภาพเหล่านั้นมาเพื่อออกแบบใหม่ให้มันเหมือนเดิม
ทีนี้ความคืบหน้าค่ะหลังจากที่ทางด้านแพทย์นายแพทย์

ผู้กำกับสพเมืองแพร่เขาก็บอกว่าเร่งสำนวนแล้วนะ

เพราะว่าเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นคนดูแลบ้านหลังนี้
แต่ขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะเรียกผู้ถูกกล่าวหา

เพราะว่าเป็นคดีส่วนละเว้นหรือว่าปฏิบัติมิชอบ
สอบสวนแล้วก็ต้องส่งให้ปปชตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้ต่อ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าชาวบ้านเนี่ยก็เดินทางมาดูซากของบ้านบอมเบเบอร์มา
แล้วตอนนี้กรมศิลป์โดยสำนักงานศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่
เขาบอกว่าเขาทำรหัสชิ้นส่วนทุกชิ้นเพื่อประกอบร่างคืน
แล้วก็กำลังเช็คดูว่ามีชิ้นส่วนบางชิ้นหายไปหรือเปล่า
หรือเสียหายไปหรือเปล่าขณะที่รื้อ
เนี่ยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเขาก็แฮชแท็กไว้คืนภาพจำของบอมเบเบอร์มา
คุณดูสิความละเอียดของงานที่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรต้องทำ

เหมือนกับต่อจิ๊กซอเลยคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
แล้วต้องมาวางให้มันได้รอยเดิม
เพื่อเชื่อมให้มันเป็นแบบเดิมลวดลายต่างพวกนี้
พอเจ้าหน้าที่เขาโพสต์ไปโอ้โหคนก็มาบอก
งานก็มาตกหนักอยู่ที่กรมศิลปากรอีก
ดูสิแค่หน้าจัวหรือว่าหน้าบัน

แล้วตอนรื้อเนี่ยรื้อทำไมรื้อไม่คิดหรือเปล่า

พยายามที่จะเอาอาคารหลังเก่าแก่แบบนี้